กลับมาในช่วงนี้มาดูผลงานของกิ่งอาริยานะคะนักแสดงสาวจากสงครามนางงาม
แต่บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยชีขอโบยบินไปเล่นหนังที่เมืองจีนด้วยค่าตัวแน่น
และที่สำคัญไม่ได้แค่เดินผ่านฉากนะจ๊ะน้องกิ่งเนี่ยไปเล่นเป็นนางเอกแบบเต็มตัวเลย
และจะได้คิวฉายที่จีนปลายปีนี้แล้วด้วยนะคะ
ส่วนที่เมืองไทยกิ่งฝากบอกว่าหนูเป็นฟรีแลนซ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วร่วมงานได้กับทุกค่าย
แต่เรื่องหัวใจใช้ร่วมกับใครไม่ได้นะคะเพราะว่ากิ่งมีหนุ่มดูใจอยู่แล้วโอ้โหปั๊วขนาดนี้ไปฟังกันหน่อยจ้า
ทางผู้กำกับที่ประเทศจีนเขาเห็นรูปจากทางผู้จัดการ แล้วเขาก็เลยเรียกกิ่งไป cast ไป casting ค่ะ
ชื่อเรื่องเฟิงขวางเดเฉินเถาค่ะเป็นภาษาจีนนะคะแล้วก็
กำลังจะเข้าฉายที่โรงภาพยนตร์เร็วนี้ค่ะที่ประเทศจีนค่ะ
รับบทหนักเลยก็คือมีแอคชั่นด้วยใช่ค่ะ
หลังจากนี้ก็ตอนนี้กำลังมีวางตัวอยู่ค่ะเป็นซีรีส์ที่ประเทศจีนเหมือนกันค่ะ
ระวังตัวนักแสดงอยู่แล้วก็จะได้กลับไปร่วมงานเร็วนี้ค่ะ
แล้วชีวิตจริงมีมีหนุ่มไหมคะมี ชีวิตจริงเหรอ ก็มีคนที่คุยค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าทั้งงานทั้งรักกำลังไปได้สวยเลยนะครับ
ผลงานที่จีนก็มีอย่างต่อเนื่องนะไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวนะคะคุณผู้ชม